เราก็ต้องมีอะไรตอบแทนอย่างแน่นอนนะคะ
จะพาคุณผู้ชมไปดูงานประเพณีดีกว่า
ประเพณีที่ว่าก็คืองานเข้าพรรษา

หนึ่งจังหวัดที่จัดอย่างยิ่งใหญ่ก็คือนครราชศรีมาค่ะ
งานนี้นะเขาเตรียมการมาล่วงหน้าเป็นเดือน
เขาเกณฑ์คนเกณฑ์พระเกณฑ์ชาวบ้านเกณฑ์เด็กนักเรียน
พูดเลยว่างานนี้ยิ่งใหญ่อลังการ
พลาดไม่ได้ค่ะไปกันเลยนะคะ
ไปดูกันให้ชัดต้นเทียนพรรษาเหล่านี้เนี่ย
เตรียมพร้อมแล้วจะเสร็จแล้ว ครับ
ความคืบหน้าประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วคุณ
ถือว่าสวยงามอลังการจริงนะคือถ้าได้ไปเห็นไปยืนดูใกล้เนี่ยคุณจะเห็นถึงงานละเอียดเลยเป็นงานรายละเอียดจริง
เพราะว่างานนี้นะได้รวมกำลังของบรรดาพระภิกษุสามเณรช่างแกะสลักในชุมชนวัดโพเขตเทศบาลนครนครราชสีมามาร่วมด้วยช่วยกันทำนะคะ
เพื่อที่จะนำมาส่งในขบวนแห่เทียนพรรษาที่จะจัดขึ้นวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด กรกฎาคมนี้
ปีนี้ค่ะขบวนเทียนพรรษาของวัดโพเขายาวถึงสิบแปดเมตรนะ

แล้วก็เป็นการบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัติการเฉลิมพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ ค่ะ
โดยหน้าขบวนเรือเนี่ยค่ะเราจะเห็นเป็นรูปเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์ อืม

ด้านข้างประกบด้วยพญานาคสิบเสียน
ส่วนตรงกลางเนี่ยนะคะคุณผู้ชมจะเป็นการบอกเล่าเรื่องราวพุทธประวัติค่ะ
และสุดท้ายด้านท้ายขบวนเนี่ยจะเป็นพระพุทธเจ้าเสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เพื่อโปรดพระมารดา

ต้นเทียนพรรษาที่มาประกอบกันเป็นขบวนเนี่ยบอกเล่าเรื่องราวพุทธชาดกพุทธประวัติได้มากมายหลากหลายเลย
แล้วตอนนี้นะคะการดำเนินการตรงนี้ก็คืบหน้าไปเกือบจะเสร็จสิ้นแล้วแหละ

และสำหรับเทศกาลแห่เทียนพรรษาของจังหวัดนครราชศรีมาเนี่ยนะคะเขาจัดขึ้นทุกปีอยู่แล้วแหละ
แต่ละปีก็มีความยิ่งใหญ่มีความพิเศษจนถือได้ว่าเป็นการถูกบรรจุเอาไว้ในปฏิทินการท่องเที่ยวของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเลยนะ
คือถ้าใครจะมาเที่ยวโคราชแนะนำว่ามาช่วงของเทศกาลแห่เทียนเข้าพรรษานี่แหละคุณจะได้เห็นความสวยงามอลังการของขบวนแห่เทียนพรรษา
และสิบเจ็ดกรกฎาคมนี้นะคะที่จังหวัดนครราชศรีมา
เป็นอีกที่หนึ่งที่เราแนะนำแต่ถ้าใครไม่ได้สามารถสะดวกมาได้
จังหวัดอื่นก็ได้เหมือนกันก็มีแต่ว่าแต่ละพื้นที่ก็จะมีความสวยงามหลากหลาย
ถามว่าทำไมถึงต้องเป็นเทียนพรรษา อันนี้เรา ทำไม
รู้กันอยู่แล้วนะว่าการจำวัดการเข้าพรรษาเนี่ย
สมัยก่อนไม่มีไฟแล้วก็ต้องใช้เทียนในการจุดให้มันเกิดแสงสว่าง
พระก็จะได้จำวัดอยู่ตลอดช่วงของฤดูฝนนะคะ

ชาวพุทธเนี่ยก็จะเอารังพึ่งร้างเอามาต้มเอาขี้พึ่ง
แล้วก็เอาขี้พึ่งนั่นแหละมาทำนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่
ทำสืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นแล้วก็มันเป็นความสวยงามแบบนี้
อยากจะให้ไปชมกันจริงเป็นงานดีของคนไทยเราของชาวพุทธเราด้วยนะคะ
คือเป็นประเพณีแหละที่เขาสืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยโอ้โหโบราณ นานมากแล้ว
แล้วก็ยังคงอนุรักษ์และต่อยอดออกไปคือเพิ่มความทั้งอนุรักษ์แล้วก็ต่อยอด
แล้วก็พัฒนาให้ประเพณีที่เป็นอนุเป็นประเพณีโบราณถูกอนุรักษ์เอาไว้ให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้ติดตามกันดู ต่อ ค่ะเนี่ยเนี่ยเด็ก
เขาก็มานั่งช่วยกันทำแบบนี้น่าชื่นใจมาก
คุณจะต้องเห็นว่าแต่ละปีมันมีความคิดสร้างสรรค์มีไอเดียที่เกิดจากศิลปินรุ่นใหม่ เพิ่มขึ้นเรื่อย เออ
อันนี้คือสิ่งสำคัญที่อยากจะบอกว่าเด็กเยาวชนคนรุ่นใหม่ก็ไม่ได้ละเลยเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมประเพณี
คงสืบสารกันต่อไปเดี๋ยวติดตามกันในช่วงวันเข้าพรรษาน่าจะมีออกมาให้ได้ชมกันเยอะเลยงานบุญ